คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งวัดนะครับก็มีการจัดงานเช่นเดียวกัน
แต่ว่าวัดนี้หลายเดือนที่ผ่านมาครับมีข่าวครามเรื่องของคดีความเกิดขึ้น
แต่ว่าวันนี้เป็นวันสิ้นปีครับวัดพระธรรมกายณวันนี้นะครับ
ยังคงมีลูกศิษย์นั้นเดินทางไปร่วมปฏิบัติธรรมไปร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเหมือนกับวัดอื่นๆนะครับ
บรรยากาศที่วัดนั้นจะเป็นอย่างไรเราส่งผู้สื่อข่าวไปก่อติดเช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายครับ
ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายยืนยันนะคะว่าแม้ว่าวัดพระธรรมกายจะมีปัญหาและอุปสรรคแต่ก็ไม่กระทบต่อความศรัทธา
ยังคงเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีจำนวนมากค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะสดๆจากทางด้านของวัดพระธรรมกายนะคะซึ่งเป็นบรรยากาศของการ เดินทางนะคะไปบริเวณโดยรอบของพระมหาวิหารคตนะคะ
วัดพระธรรมกายเป็นผู้นำสวดนะคะก็จะได้เห็นได้ว่าในขณะนี้
ศิษยานุสิตจำนวนมากเดินทางจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
มายังมหามหารัตนาวิหารคตวัดพระธรรมกายเพื่อร่วมในพิธีสวดมนต์ข้ามปี
เป็นสิริมงคลเสริมบุญเสริมบารมีนะคะไปฟังเสียงศิษยานุ
ศิษย์วัดพระธรรมกายที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ปีเนี่ยเรารู้เลยว่าตั้งแต่ที่เราสัมผัสวัดมาสามสิบปี
แล้วก็ที่ฟังพระเด็จพระคุณหลวงพ่อสอนตลอดเวลาเนี่ยนะคะ
อันนี้ไม่ได้ผิดเลยเมื่อมีสื่อเนี่ยถ้า
เมื่อมีสื่อที่ส่งข่าวไปที่ทำให้คนกลัวเนี่ย
เลยกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็แห่แหนเข้าวัดมากขึ้น
คือตลอดระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้
มีความเหน็ดเหนื่อยล้าในการทำงานมามากมายแล้วนะครับ
ก็หาโอกาสสักวันหนึ่งให้กับชีวิตของตัวเองนะครับ
โดยการมา ทำสวดมนต์ ข้ามปีนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ
เพื่อจะรองรับ สิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไปครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งวัดพระธรรมกายได้จัดให้มีพิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ถวายเป็นพระราชกุศลที่บริเวณมหารัตนวิหารคตซึ่งจัดมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมเริ่มศักราชใหม่ปีรากาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบส่วนในค่ำคืนนี้นะคะพระสงฆ์และประชาชน
ก็จะเดินเวียนประทักษิณรอบมหารัตนาวิหารคตมหาธรรมกายเจดี
เป็นระยะทางกว่าสี่กิโลเมตร
พร้อมสวดมนต์สันเสริญคุณของพระรัตนไตร
และเจริญสมาธิภาวนาไปด้วยค่ะ
จากนั้นพระสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน
ก็จะร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเพื่อฉลองศักราชใหม่
โดยจะสวดมนต์ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ก่อนจะนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนก้าวล่วงสู่ปีใหม่
ตัวแทนพุทธศาสนิกชนก็จะได้ย่ำระคัง
เพื่อเป็นนิมิตหมายว่าศักราชใหม่นี้
วิถีของทุกคนชีวิตทุกคนจะรุ่งเรืองร่มเย็นกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
พระวิเทศภาวนาจารย์รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจังหวัดประทุมธานี
ก็ได้จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมและสวดพระพุทธมนต์
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ห้องแก้วสารพัฒนึกสภาธรรมกายสากล
โดยที่มีคณะสงฆ์พร้อมด้วยอุบาสกและอุบาสิกา
ร่วมพิธีจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ
พิธีสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
พุทธศาสนิกชนนั้นสามารถที่จะเดินทางเข้าร่วม
ในวัดที่อยู่ใกล้บ้านวัดที่อยู่ใกล้เคียงได้เลยนะคะ
ที่จะติดตามสถานการณ์ติดตามบรรยากาศ
จวบจนย่างเข้าสู่ศักราชใหม่ค่ะ
รายงานจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานีค่ะ